ภาพของวัดชัยวัฒนารามที่จมน้ำเสียหายหนักจากมหาอุทกภัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

แต่ว่าความเสียหายครั้งนั้นก็กลายมาเป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับสหรัฐในการร่วมกันบูรณะค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขค่ะ

โบราณสถานสร้างในรัชสมัยพระเจ้าปราสาททอง
ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททอง
การสร้างที่มีศิลปะแบบเขมรซึ่งเชื่อว่าพระเจ้าปราสาททอง
รวมทั้งการจำลองความเชื่อเขาพระสุเมน
คือคุณูปการสำคัญที่สืบทอดจากโบราณสถานแห่งนี้

ไม่ใช่ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์

วัดแห่งนี้จมอยู่ในบาดาน
นี่เป็นภาพที่หลายคนสะเทือนใจและยังจำได้ไม่ลืม

เอกอัครราชทูตเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรม
โดยสถานเอกอัครราชทูตสาวรัฐประจำประเทศไทย
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งผ่านการร่วมมือกับกรมศิลปากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อทำการบูรณะโบราณสถานแห่งนี้อย่างจริงจัง
ซึ่งล่าสุดกองทุนนี้ได้มอบเงินสนับสนุนเพิ่มเติม
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญจากกองทุนเพื่ออนุสรสถานโลกและผู้เชี่ยวชาญคนไทย
เดินหน้าบูรณเมนซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างอยู่รอบปรางประธาน
นายกลินทีเดวีสเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
ระบุถึงนโยบายสนับสนุนการอนุรักษ์โบราณสถาน
ทั้งที่นี่และที่อื่นทั่วทั้งประเทศไทยว่า
อกจากจะแสดงถึงความเป็นมิตรระหว่างไทยกับสาวรัฐแล้ว
ในฐานะพลเมืองโลกการอนุรักษ์คือภารกิจที่ทุกคนควรช่วยกันทำ
คนละเล็กคนละน้อย For the world to help to preserve as a good citizen of the world and a good friend of the Kingdom of Thailand. We
Want to do our bit. Um, it's, it's not a lot, but it's, it's a little something that we can do to show respect to Thailand, its cultural heritage, and demonstrate our friendship. นายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่า
ความร่วมมือผ่านกองทุนเอกอัครราชทูตสาวรัฐ
ที่ส่งถึงวัดชัยวัฒนารามแห่งนี้
กลายเป็นเวทีสำหรับฝึกอบรมคนไทย

มีทักษะในการบูรณะโบราณสถานตามมาตรฐานสากล

เนี่ยก็ได้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักอนุรักษ์ของ
อเมริกากับนักอนุรักษ์ของกรมศิลปากร
แล้วจากนั้นเราก็ใช้เวทีการทำ
งานที่นี่ในการอบรมช่างอนุรักษ์ของเราทั่ว
ประเทศก็มาอบรมโดยใช้กรณีศึกษาของการ
ทำงานวัดชัยวัฒนารามนะครับ
นอกจากวัดชัยวัฒนารามแล้ว
เงินจากกองทุนนี้ยังส่งต่อไปถึงโบราณสถาน
และมรดกทางวัฒนธรรมอื่น

ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน